คุณผู้ชมมาอีกหนึ่งเรื่องมาดูเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมา
ที่มรยองเสียหายกันไปแต่ว่าจุดนั้นไม่มีกล้องวงจรปิด
ไปพบแต่ก้อนอิดที่แตกกระจายอยู่ในพื้นที่
ซึ่งตั้งอยู่บริเวณหน้าบริษัทโตเกียวพาราวูดนะครับริมถนนสายบ้านบึงแกลงครับ
ตำบลทางเกวียนอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
โดยเฉพาะที่จอแสดงผลถูกทุบเป็นรูเลยแล้วก็เป็นรอยแตกร้าว
ใกล้จุดเกิดเหตุบอกว่าตอนนั้นก็ทำงานอยู่
แล้วก็มีเศษอิดตกกระจายอยู่บริเวณพื้นด้านล่างก็
รีบแจ้งจำรวจให้เข้าไปตรวจสอบ

พร้อมเก็บหลักฐานแล้วก็สอบปากคำพยานแวดล้อมเบื้องต้น
แต่ว่าบริเวณโดยรอบนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดติดอยู่นะฮะทำให้ไม่เห็นไม่ทราบเบาะแสของผู้ก่อเหตุเลย
เพื่อหารักฐานเพิ่มเติมแล้วก็จะเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ